ช่วงบ่ายที่ผ่านมากลุ่มศิษยานุศิษย์ของวัดพระธรรมกายที่ปักหลักชุมนุมกันที่ตลาดกลางคลองหลวงค่ะ
ก็ออกมาเรียกร้องอยากให้รัฐบาลยกเลิกการใช้มาตรา สี่สิบสี่ กับวัดพระธรรมกายนะคะ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีไปคลี่คลายสถานการณ์เหตุการณ์จึงสงบลงได้ค่ะ
เราจะไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้นะคะกับคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากประตูห้าวัดพระธรรมกายค่ะ เชิญเลยค่ะ
การเผชิญหน้ากันระหว่างกลุ่มศิษยานุศิษย์บริเวณตลาดกลางคลองหลวงกับเจ้าหน้าที่นะครับล่าสุด
สถานการณ์ได้คลี่คลายลงแล้วครับโดยกลุ่มผู้ชุมนุมยังยืนยันในหลักการเดิมคือการเรียกร้องให้รัฐบาลนั้นยกเลิกการใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ครับ
นี่นี่เป็นบางส่วนของความชุลมุนวุ่นวายที่เกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
หลังจากกลุ่มศิษยานุศิษย์ที่ปักหลักชุมนุมอยู่บริเวณตลาดกลางคลองหลวงซึ่งอยู่ตรงข้ามกับบริเวณประตูห้าของวัดพระธรรมกายได้ออกมาเคลื่อนไหวบริเวณริมถนนนะครับ
พร้อมชูป้ายขอบิณฑบาตมาตรา สี่สิบสี่ หยุดยับยีพุทธศาสนาและองค์กรสงฆ์โดยมีการเดินขบวนออกมาบริเวณริมถนนเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลนั้นยกเลิกการใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ในการควบคุมพื้นที่บริเวณโดยรอบวัดพระธรรมกายครับ
ส่วนพระสงฆ์จำนวน ห้า รูปที่นั่งอดอาหารมาแล้ว สี่สิบแปด ชั่วโมง เพื่อประท้วงรัฐบาลและขอให้มีการยกเลิกการใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ กับวัดพระธรรมกาย
ล่าสุดกลุ่มผู้ชุมนุมบริเวณตลาดกลางคลองหลวงเองก็อ้างนะครับว่าพระสงฆ์หลายรูปเริ่มมีอาการอ่อนเพลีย
เนื่องจากพักผ่อนไม่เพียงพอและร่างกายขาดสารอาหารแล้วครับ
ซึ่งทางกลุ่มผู้ชุมนุมเองนะครับก็ยืนยันว่าจะทำการถ่ายทอดสดการอดอาหารประท้วงของพระสงฆ์จำนวนห้ารูปไปตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพื่อให้บุคคลภายนอกได้ติดตามสถานการณ์ไปพร้อมกันครับและจะดำเนินการเช่นนี้ไปจนกว่ารัฐบาลนั้นจะมีการยกเลิกการใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่
เจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากบริเวณประตูห้าวัดพระธรรมกายครับ